อีกหนึ่งเรื่องก็ติดตามกันมายาวนานเหมือนกันเนาะ
สำหรับกรณีของน้องอิงอิงอิงนพัฒน์นะคะ
นักศึกษาสาวที่เข้าไปมีความเกี่ยวพันกับครอบครัวของพี่เป๊กพี่ธัญญา
คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเธอมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลตลอด
ทั้งการตอบคอมเมนต์แบบแซ่บอะไรต่างนานานะคะ
ล่าสุดใครที่ติดตามอินสตาแกรมของเธอเนี่ยก็จะรู้ว่าช่วงหลังมาเนี่ย
ค่อนข้างจะหันหน้าเข้าพึ่งทางธรรมมากขึ้น
จากการที่มีการเข้าไปตอบคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า
ต่อสู้กับใครไม่มีแพ้เพราะมีผู้เมตตาอนุเคราะห์อยู่
เป็นภาพนี้ค่ะภาพที่เธอนั่งคุกเข่าและกล่าวบทขอขมาคุณแม่
คุณผู้ชมไปชมภาพนี้พร้อมๆกันค่ะ กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประสบประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดี

ใช่ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปนี้ที่เธอโพสต์ลงไป
แล้วล่าสุดเมื่อช่วงสายวันนี้ค่ะอิงอิงก็โพสต์ภาพนิ่งนะ
เป็นภาพของตัวเองทั้งหมดสามภาพ

แล้วก็แท็กไปที่ชื่อของตัวเธอเองนะคะ
ซึ่งชาวเน็ตก็ถามแล้วก็เข้ามาตามเข้ามาตอบกันแบบรวดเร็วซะละเกิน
หลังจากที่เธอเนี่ยเปิดให้คอมเมนต์อีกรอบแน่นอนคุณผู้ชม
ทัวร์ก็ลงไปในอินสตาแกรมของเธอแบบนี้ค่ะ

ตัวเองแต่ละคอมเมนต์ก็นั่นแหละค่ะอย่างที่ว่ากันไป
ค่ะอ่านออกอากาศไม่ได้จริงๆนะคะก็แล้วแต่วิจารณญาณละกันนะคะ